นี้มาดูแหล่งข่าวที่เปิดหน้าชัดเจน
แล้วก็พูดย้ำชัดอย่างคุณจตุพรพรมพันธ์กันบ้างนะครับ
ยืนยันเลยบอกว่าอดีตนายกทักษิณ
จะไม่ได้กลับมาเมืองไทยในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้หรอก

และเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้คนที่น่าเห็นใจที่สุด
ก็คือลูกสาว คุณอุ้งอิงครับ คุณอุ้งอิง
คุณจตุพรพรมพันธ์แก่นำคณะหลอมรวมประชาชน
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่า
ตราบใดที่ยังไม่เห็นตัวของอดีตนายกทักษิณ
สนามบินดอนเมืองอย่าไปเชื่อ
เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เคยประกาศว่าจะกลับบ้าน
ก็ไม่เคยกลับมา ทุกครั้งเกิดขึ้นจากความเชื่อในเรื่องของการดีลทั้งสิ้น ว่าจะกลับมาอย่างเท่ๆ หรือไม่ต้องการจะติดคุกแม้แต่วันเดียว นี่คือมุมของคุณจตุพรที่เขาวิเคราะห์นะครับ ส่วนตัวคุณจตุพรเนี่ยในฐานะ
ของคนที่เคยเห็นการดิวการกลับบ้านมาแล้วหลายครั้ง
อดีตนายกทักษิณคุณจตุพรบอกว่า
เป็นคนหูเบาปากเร็ว หากมีความอยากจะเชื่ออะไรโดยที่ไม่คิด
ยี่สิบ ครั้งที่บอกจะกลับบ้าน ขึ้นต้นและจบเหมือนเดิม
จึงไม่เชื่อตั้งแต่ต้นแล้วก็กล้าให้สัมภาษณ์ไปหลายต่อหลายที่
รวมทั้งล่าสุดกับไทยรัฐทีวีด้วยว่าไม่มีทางจะกลับมาได้
และสุดท้ายคนที่น่าเห็นใจที่สุดก็คือคุณแพทองทาน
หรือว่าคุณอุ้งอิ๊ง ลูกสาวครับ
ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ได้กลับ
เหตุที่ไม่ได้กลับเพราะ ผูกพันกับจิตใจที่ไม่รู้จักการปล่อยวาง
ถ้าต้องการ เดินเข้าคุกอย่างสง่างามเนี่ยกลับมาวันไหนก็ได้
ไม่มีการประกาศเป็นครั้งที่สอง มันจบลงด้วยครั้งแรก
คนที่น่าเห็นใจที่สุดคือคุณอุ๊งอิ๊งนะ ซึ่งหนึ่งก็เป็นผู้ประกาศ
สองก็เป็นลูกและตัวเองก็เป็นแม่คน
ต้องการให้พ่อและตาเนี่ยมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
แม้ว่าคุณอุ้งอิงจะตอบคุณชูวิทย์อย่างรวดเร็วผ่าน ในการคอมเมนต์ ว่าเพ้อเจ้อ
แต่นั่นเป็นเรื่องความรู้สึก ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ข้อความเป็นเป็นจริงนั้น
ผมเชื่อว่าการกลับบ้านในลักษณะแบบนี้ในครั้ง สิบ เมษายนเนี่ยจบละ
การตอบกลับคุณชูวิทย์ของคุณอุ๊งอิ๊ง ที่บอกว่าเพอร์เจอร์นั่นคือเรื่องของความรู้สึกที่ตอบกลับอย่างรวดเร็ว
แต่ในความเป็นจริงคุณจตุพรเชื่อว่า สิบ สิงหา จบแล้วคุณทักษิณไม่ได้กลับมาหรอก
ทีนี้ความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐล่ะครับถามคุณจตุพรว่ามองยังไง
วันนี้เนี่ยเขามีการเลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคประกาศลาออกตอนช่วงเช้า
แล้วก็ถูกเสนอชื่อซ้ำกลับมาแล้วก็ได้รับการโหวตเป็นหัวหน้าพักอีกครั้ง
คุณจตุพรบอกว่านี่คือฤทธิ์ของคนแก่ที่เต็มไปด้วยสารพัดพิษในชั้นเชิงทางการเมือง
เพราะเป็นต้นกำเนิดทหารสายบุรพาพยัคฆ์และสายทหารจะแตกต่างจากพรรคการเมือง
คือจะมีการวางทีมทีมหนึ่งไปดำเนินการทางการเมืองตามปกติ
และจะต้องมีทีมยุทธการมีการวางแผนเพราะพลเอกประวิตรจะไม่ทำสงครามที่ไม่มีโอกาสชนะ
สุดท้ายหากมีการโหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกเพื่อจะข้ามขั้ว
แต่นั่นก็จะเป็นการปิดฉากตระกูลชินวัตรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ดูมุมมองนี้ฟังมุมมองนี้ของคุณจตุพรครับ

เต็มไปด้วยสารพัดพิษ ในชั้นเชิงทางการเมือง
สิ่งที่พลเอกประวิตรได้ฉายให้คนดู
ไม่ว่าไม่รู้ไม่รู้เดินช้าต้วมเตี้ยมต๊อกแต๊ก
นี่คือสิ่งที่พลเอกประวิตรต้องการให้คนเห็น
แต่ว่าข้อเท็จจริงแล้วเป็นคนละเรื่อง
ถ้าพรรคเพื่อไทยต้องการข้ามขั้วเนี่ย
แล้วกล้าเสนอคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เขาจะโหวตให้
แต่ผลลัพธ์ก็เห็นกันอยู่ว่าโหวตให้
ชนะได้เป็นนายกแต่ไม่ได้บริหารประเทศสักวัน
เพราะคนจะเต็มท้องถนน และเป็นการปิดฉาก
ตระกูลชินวัตรอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็เป็นการจบ
พรรคเพื่อไทยโดยปริยาย หลังๆคนที่ออกมาให้ความเห็นเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่เคยสนิทเชื้อกับทางฝั่งพักเพื่อไทย
เป็นแก่นำอดีตเสื้อแดงบ้างยังจำชื่อนี้ได้ไหมคะ
คุณธิดาถาวรเศษยังจำเขาได้อยู่นะ

อดีตประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชนะคะ
คือตอนนี้คุณธิดาบอกเลยว่ากลัวเหมือนกันนะ
ว่าคุณทักษิณจะกลายเป็นตัวประกันทางการเมือง
นี่ถ้าเพื่อไทยไปจับมือกับคั่วรัฐบาลเดิมเมื่อไหร่แล้วก็

บอกเสื้อแดงขอโบกมือลาเลยนะคะ
คุณธิดาบอกแบบนี้นะคะว่ากลุ่มคนเสื้อแดงตอนนี้ก็มีอยู่สองกลุ่มแหละ
คือหนึ่งกลุ่มคนที่ต่อต้านรัฐประหารและผลพวงการสืบทอดอำนาจ
สองกลุ่มแฟนคลับที่สนับสนุนพักเพื่อไทย
เพราะฉะนั้นจะมาเหมารวมว่าคนเสื้อแดงคือแฟนคลับพักเพื่อไทยทั้งหมดไม่ได้
ทุกวันนี้กลุ่มเสื้อแดงหรือนปชเดิมที่มีอุดมการในการต่อต้านรัฐประหาร
ก็ผันเปลี่ยนไปเป็นกลุ่มเสื้อส้มก็มี
การที่คุณทักษิณจะกลับมากลุ่มเสื้อแดงทั้งสองกลุ่มอยากให้ได้รับความยุติธรรม
เพราะคดีความมันเป็นผลพวงมาจากการรัฐประหารปี สี่เก้า ที่มันไม่เป็นธรรม
คนเสื้อแดงมันมันมันเกิดมาจากการต่อต้านรัฐประหารและผลพวงการต่อต้านรัฐประหาร
แล้วหลังจากนั้นพวกรักทักษิณแล้วก็ พรรคทักษิณที่เป็นฝ่ายกระทำก็เข้ามา
คนจำนวนมากเนี่ยก็ยินดีที่คุณทักษิณจะได้กลับมา
เพราะว่าคดีความของคุณทักษิณจำนวนมากนะ มันไม่เป็นธรรมต่อคุณทักษิณอย่างที่เรารู้กัน
คุณธิดายังบอกด้วยนะคะว่าคุณทักษิณไม่ได้อยากไปตายนอกแผ่นดิน
แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่อการดำรงอยู่ของพักการเมือง
เอาถามจริงพูดตรงเลยเชื่อว่ามีดีลไหม
คุณธิดาบอกว่าเชื่อ
เชื่อว่ามันมีดีลติดต่อพูดคุยกัน
แต่ว่าจะถึงขั้นเข้ามาแบบโอ้โหมีสิทธิพิเศษได้รับการอภัยโทษหรือไม่ต้องติดคุกเลยอะไรแบบนี้เนี่ย
อันนี้ขอไม่ตอบเพราะไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง
แต่การดีลให้พักเพื่อไทยไปร่วมกับพักที่สืบทอดอำนาจก็ไม่น่าจะใช่
เพราะเชื่อว่าเขาน่าจะมีบทเรียนมาจากตอนทำนิรโทษกรรมสุดซอยมาแล้ว
ทักษิณเคยพูดว่าไม่อยากไม่อยากเป็นแบบอาจารย์ปีดี
พูดตรงไม่อยากจะไปตายอยู่นอกแผ่นดิน อยากจะกลับมา
แล้วก็ลักษณะความมุ่งมั่นของคุณทักษิณเนี่ยที่ที่ไม่ยอมไม่ยอมแพ้
เหมือนกับว่ายังทำงานพรรคการเมืองอยู่ ยังให้พรรคการเมืองยังดำรงอยู่ตลอดเนี่ย
อันนี้ก็เป็นลักษณะพิเศษของคุณทักษิณ
มองว่าทำให้พรรคการเมือง และสถานการณ์การเมืองเนี่ยมีปัญหา
เพราะเราเข้าใจสังคมไทย
ว่ายังมีปัญหาของความเกลียดชังความกลัว
คุณทักษิณเนี่ยแล้วก็อยู่มาก
อีกด้านหนึ่งก็คือคนเสื้อแดงก็ไม่เห็นด้วย
อันนั้นคงจะเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณทักษิณเนี่ย
ได้เคยพูดในหลายครั้งเท่าที่เราเห็น
ในแขคิดขึ้นก็คือว่า

แจงก็ยังมองไปในแง่ดีว่า
ท่านอาจจะมีดิวของท่านเอง
เป็นดีลของท่านเองไม่ได้เกี่ยวกับพรรค
ไม่น่าจะเกี่ยวกับพักนะ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องรีบมา

บวกคือคุยกันมาเรียบร้อยถึงสิทธิพิเศษ

เพื่อไทยไปร่วมมือกับใครก็ได้
คุณธิดาบอกเลยว่าคุณธิดาไม่ไว้ใจพวกจารีดอำนาจนิยม
เพราะกลุ่มนี้ทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจ
แต่ก็เข้าใจว่าคุณทักษิณเองก็อยากจะกลับบ้าน
สัญชาตญาณเนี่ยของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไม่ไว้ใจ พวกจารีตอำนาจนิยม
คุณทักษิณอาจจะตกเป็นตัวประกัน
แต่ตกเป็นตัวประกันแล้วได้ปล่อยก็ยังดีนะ
แต่เกิดเป็นตกเป็นตัวประกันแล้ว เออ คราวนี้เรียกว่าหมดเลยจบเลย
พรรคเพื่อไทย และคุณทักษิณ
ได้สูญเสียสถานะของการที่ อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย
ต่อต้านเผด็จการมาเป็นระยะเวลายาวนาน
ร่วม ยี่สิบ ปีเนี่ยตั้งแต่ สี่เก้า มาเนี่ย

เจ็ดปีได้สูญเสียสถานะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่

บอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลของแปดพักร่วมตอนนี้

มีหลายกระแสมากที่บอกว่าแยกเถอะ
แยกแน่ฉีกแน่ หย่าแน่

แพ็คกันให้แน่นแล้วสู้กับฝ่ายปฏิปัก

เข้าใจเจตนาของประชาชนจริง

แล้วสู้ตามเจตนารมณ์ของประชาชน
นั่นแหละจะชนะได้ในอนาคต

ว่าจะทรยศประชาชนหรือไม่
ถ้าทรยศทุกอย่างจบ